ซึ่งคุณแม่เองเนี่ยคุณแม่นะฮะคุณแม่ไม่เชื่อ
ตอนนี้คุณแม่ก็ไม่เชื่อนะครับ
ว่าลูกโมของแม่เนี่ยจะตกเรือด้วยตัวเอง

คุณแม่เอาหลักฐานอะไรที่มีให้ตำรวจแล้ว

นางพนิดาสิริยุทธโยธินนะครับ
คุณแม่ของคุณแตงโมนิดาเนี่ยนะฮะ

หลังจากพบนะฮะศพของดาราสาวแล้ว
คุณแม่เล่าด้วยเสียงสั่นเคลือบอกว่าได้คุยกับตำรวจ
ประเด็นที่เรือไม่มีชูชีพและเรื่องความปลอดภัยของเรือ

แม่ยังติดใจเรื่องเรือไม่ปลอดภัย
แล้วเรื่องว่าจ้างที่น้องโมจะไปถ่ายรูปบนเรือ

แม่ชี้ให้ดูบอกว่าชุดนี้โมแต่งสวยมากเลย
ชุดนี้เป็นชุดที่ใส่เพื่อไปถ่ายรูปนะ
ส่วนคนบนเรือเนี่ยแม่รู้จักแค่กติก
กระติกที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของโมเท่านั้น
แต่วันนี้เนี่ยวันที่สามแล้วคุณแม่ถามว่า
เธอเป็นผู้จัดการส่วนตัวของลูกฉันเนี่ย
วันที่สามแล้วจนกระทั่งตอนนี้เจอศพแล้วเนี่ย
ทำไมเธอไม่โทรหาแม่สักครั้งเดียว
มีอะไรคาใจกับตำรวจใช่ไหมคะ ก็ต้องคุยกันค่ะ เรื่องอะไรที่คุณแม่อยากพูดกับตำรวจมากที่สุด เรื่องไม่มีชูชีพ ไม่มีชูชีพ แล้วก็เรื่องเรือของเขาอะ อ่าฮะ เห็นว่าเรื่องว่าจ้างด้วย อ่าฮะทั้งสามเรื่องเนี่ยคุณแม่ติดใจเรื่องไหนที่สุด

พูดแล้วเดี๋ยวไม่ได้คุยกับตำรวจ เรื่องการ ไม่เป็นไรฮะ
ว่าจ้างน้องโมไปถ่ายแบบในเรือ
ไม่รู้ คุณคุณแม่ไม่เชื่อว่าเป็นการทานข้าวใช่ไหมคะมองว่าไม่ใช่การทานข้าวใช่ไหมคะ ไม่ใช่แบบการนัดไปกินข้าวสังสรรค์กัน ไม่ใช่อะไรนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าน้องโมแต่งตัวสวยมากกว่านั้น
เป็นชุดที่เหมาะสำหรับถ่ายรูปเขานัดไปถ่ายรูปกัน
แสดงว่าคุณแตงโมไม่เคยรู้จักกับคุณเจ้าของเรือ

ห้าคนเนี่ยคุณแม่ยังไม่รู้จักสักคน
ไม่ใช่เป็นเพื่อนเก่าที่คุณแม่เคยรับรู้หรือว่า
ไม่รู้เลย กระติกเนี่ยนะเอาพูดตรงๆต่อหน้า กล้องๆเยอะๆเลยนะคะ
คุณแม่จะบอกให้ว่า วันนี้เป็นวันที่สามแล้ว เจอน้องโมแล้ว
แต่กติกเนี่ยผู้จัดการเนี่ยไม่เคยโทรหรือติดต่อหาคุณแม่เลยสักครั้งเดียว
คุณแม่สงสัยคุณกติกในเรื่องของทำให้คุณแม่ไม่สบายใจเหรอ
ก็คุณกติกทำไมไม่บอกคุณแม่ล่ะว่าเอาลูกไปถ่ายรูปแล้วลูกตกเรือ
ทุกงานที่ผ่านมาคุณกติกเคยเรียนให้คุณแม่ทราบไหม
ไม่หรอกค่ะมันอยู่ในกรุงเทพมันไม่ต้องเรียนเพราะว่าคุณแม่ก็ไปด้วยบางงาน

ถ้าขึ้นเครื่องบินขึ้นลงเรือเนี่ยมันก็ต้องบอกกัน

มันเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณแม่ไม่สบายใจไหมหรือว่า ใช่ใช่

ถูกไหมฮะแม้แต่คนในบ้านซึ่งเป็นพี่เลี้ยงน้องโม
ก็ไม่บอกคุณแม่ต้องโทรไปถามเองนะ เขาถึงจะบอก
คุณแม่เล่าต่อบอกว่าวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งเนี่ยตอนที่ค้นหาร่างของน้องโมอยู่เนี่ย
กำลังจะให้สัมภาษณ์นักข่าวแล้วมีกลุ่มเพื่อนของโม
พยายามกันแม่คุณผู้ชมจำได้ไหมหลายคนก็สงสัยตรงนี้
กันแม่ออกมาไม่ให้จะไม่ให้สัมภาษณ์อะ
เขาก็พยายามที่จะดึงคุณแม่ออกมาเขาบอกว่า
คุณแม่ออกมาเดี๋ยวจะไปพบกับน้องโมจะพาไปพบน้องโม
แล้วก็บุคคลสำคัญ คุณแม่ก็ยึกยักเขาก็เอารถจอดรอ
เราก็เอ๊ะอะไรเราก็ต้องคิดเนอะจะเอาเราไปฆ่าหรือเอาไปทำอะไร
ปิดปากอะไร ทีนี้คิดไปคิดมาบุคคลสำคัญ ไปเจอน้องโมด้วย
เอาไปขึ้นรถไปพอดีมีเพื่อนไปด้วย
เพื่อนเนี่ยที่คบกันมาสี่สิบปีเนี่ยเอาเข้าไปด้วย
ปรากฏว่า ไปพบใครรู้ไหมก็พบพวกเขานั่นแหละ

ขอให้คุณแม่ไม่ให้สัมภาษณ์ข่าว

เด็กพวกนี้เป็นคนบอกว่าขอให้คุณแม่ไม่ให้สัมภาษณ์ข่าวใดทั้งสิ้น

ไม่ทราบค่ะแต่เขาบอกนี่แหละสิ่งที่เขาต้องการ
แล้วเขาเป็นใครอะ ก็เป็นพวก

เป็นคนแต่งหน้ามั่งทำผมมั่งอะไรอย่างนี้

คุณแม่ไม่ทราบแล้วคุณแม่ก็ไม่เชื่ออีกหลายอย่าง

ที่ลูกแม่โมเนี่ยจะไปนั่งปัสสาวะอยู่ท้ายเรือ

แม่เชื่อว่าน้องโมไม่ได้ตกน้ำเองแน่ฮะ
ขออนุญาตถามอาจจะเสียมารยาทนิดนึงส่วนตัวนี่คือ

เป็นไปยากมากที่คุณโมจะไปนั่งปัสสาวะท้ายเรืออย่างนั้น

เป็นไปไม่ได้ค่ะน้องโมไม่ทำ

มันไม่มีที่ที่เขาจะไปนั่งปัสสาวะ
เพราะว่าเรือมันเป็นอย่างนี้เนิน
มันจะไปยืนอยู่ได้ยังไงด้วยด้วยส้นสูงอะ
แล้วจะไปเปิดก้นเหรอปัสสาวะเป็นไปไม่ได้
เพราะว่าอะไรเพราะว่าข่าวมันออกว่า
ผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในห้าคนนี้
ไปจอดเรือทาบเรืออีกลำหนึ่ง

เขาทำได้แต่ทำไมน้องโมไม่ทำ

มันก็หมายความว่าไม่ใช่แล้ว
จะมองสื่อว่าน้องโมไม่ได้ตกน้ำธรรมดา

ใช่ ถ้าพูดกันตรงก็บอกว่าใช่
น่าจะเป็นการวิวาดกันบนเรือ

อาจจะนะคะอาจจะมีปัญหาอะไรกันก็ตาม
คุณแม่คิดว่าไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องธรรม
คนที่เหลือเขาถึงได้ให้การเป็นในทิศทางเดียวกัน
คุณแม่ไม่รู้ห้าคนคุณแม่ยังไม่รู้เลย
ไม่รู้จักแล้วก็ไม่รู้เขาให้ข้อความอะไร

แสดงว่าการให้ข้อความของห้าคน
ลักษณะการจะมีการเตรียมการกันมาหรือยังไง
ไม่ทราบค่ะคุณแม่ไม่รู้จักนะ

ยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตในเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็คือไม่ใช่ตกเรือน้องโมไม่ตกเรือค่ะ

ก็ เดี๋ยวคุณตำรวจก็จะสอบสวน
คุณแม่ให้ปากคำเนี่ยเขาก็จะไปประมวลสอบสวน
แล้วเขาขอขอโทรศัพท์น้องโมด้วย

วงวัชละมงคลท่านผู้บังคับการตำรวจ

หลังจากการชันสูตรพลิกศพคุณแตงโมแล้วนะ

ตามกฎหมายกับบุคคลที่กระทำความผิด
ซึ่งก็อยู่ในกลุ่มเพื่อนทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือด้วยแหละครับ
คือฟังจากที่คุณแม่พูดให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้
คุณผู้ชมส่งข้อความมาที่ทั้งหน้าจอไลน์
คนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าใช่ค่ะคุณแม่

ไม่ว่าจะประเด็นเรื่องที่ว่าแต่งตัวสวยขนาดนี้

ชุดที่คุณตังโมใส่วันที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
คือมันเป็นชุดที่เหมือนกับชุดยาวคลุมทั้งตัว
ชุดนี้ตัวเสื้อสีออกชมพูน้ำตาลน้ำตาลข้างในค่ะ

มันปัสสาวะลำบากมากมันไม่ใช่เหมือนกับการใส่กางเกงใน

ขอหน้าตรงเป้ากางเกงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คือมันไม่ง่ายอะ ทุกคน
ก็สงสัยว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้หรือเปล่า
ที่คุณตังโมจะไปปัสสาวะท้าย
ผมเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมคุณอรัชพรคือถ้าจะดึงแป๊กออกมันก็แม่ มันคงลำบากนะ
จะดึงแป๊กออกจะติดแป๊กอยู่ท่ามกลางสาธารณะแบบนี้ต่อให้จะอยู่บนเรือมืดก็ตาม
ใช่ค่ะหรือบางหรือบางชุดเนี่ยไม่มีแป๊กคือคุณต้องถอดทั้งตัวออกไปอะค่ะ แบบนั้นนะคะ
ทุกคนก็พูดว่า เฮ้ยมันมันผู้หญิงที่เคยใส่บอดี้สูทจะรู้เลยว่าโอ้โหยากพูดเลยว่ายาก